เปิดทำการวันนี้พรุ่งนี้

แล้วกลับมาเจออีกทีคือพระฤหัสและศุกร์นะครับ
มีฟันหลอวันหยุดอยู่ตรงกลางแบบนี้

ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

สวัสดีครับคุณคิงและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
สำหรับสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์เลยนะครับ
ก็ ทั่วโลกรู้สึกจะคลายความกังวล
ใช่ หลังจากได้ประธานาธิบดีฝรั่งเศสที่เป็นที่ประจักษ์แล้วค่อนข้างจะแน่นอนว่า คืออืม
ได้คะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยชนะอยู่ประมาณสัก
เปอร์เซ็นต์ ถือว่าขาดนะครับ โอ้โหเรียกว่าขาดนะ
ปีนี้นี่เรียกว่าโพลยังไม่พลิกล็อก
ปีที่แล้วนี่หักปากกาเสียง
ปีที่แล้วอะไรตั้งแต่โรนัลด์ทรัมป์
อังกฤษก็จะมีในเรื่องของเบรคซิต
ปรากฏว่าฝรั่งเศสไม่หักปากกานะครับก็

ก็มีแนวความคิดคล้ายๆคล้ายๆที่ว่าชอบนะการค้าเสรี

ก็พยายามที่จะลดความแปลกแยกแตกแยกในสังคม
ก็เรียกว่ามีเหตุการณ์วิกฤตหลายอย่างนะ
ที่ท้าทายนะในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะ

หรือแม้กระทั่งก็คืออย่างประเทศใหญ่อย่างเยอรมันอย่างฝรั่งเศสเองเนี่ย
ก็ต้องมีการจ่ายเงิน

ในเรื่องของสถาบันการเงินตอนที่มีปัญหา ครับ
ซึ่งก็ทำให้คนที่อยู่ในประเทศที่แบบเศรษฐกิจค่อนข้างดีนะ
อย่างทั้งฝรั่งเศสเองเนี่ยบอกเอ๊ะทำไมฉันจะต้องเอาเงินไปช่วยเหลือกลุ่มประเทศที่มีปัญหา

ก็เกิดความแตกแยกภายในความคิดของในกลุ่มในประเทศ
เขาบอกว่าการเลือกตั้งในยุโรปปีนี้มีหลายประเทศมาก
ครับ อันนี้เราครั้งแรกนี่ฝรั่งเศสไปแล้ว ครับ

ถัดไปจะมีประเทศไหนเลือกตั้ง ฮะ ก็ เนเธอร์แลนด์

ใช่แล้วหลังต่อไปเนี่ยก็เยอรมัน
ก็แน่นอนหลายคนเนี่ยจับตาเรื่องนโยบายแหละ
เงินสกุลยูโรจะยังคงอยู่ไหม
นั่นถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมรอบนี้เนี่ยคนจับตาประเทศฝรั่งเศส
เพราะว่าใหญ่เป็นอันดับสองในเชิงเศรษฐกิจ ใช่ไหม
อันดับหนึ่งก็คือเยอรมัน อันดับหนึ่งที่เยอรมัน
ซึ่งก็จะเลือกตั้งเหมือนกันในไตรมาสสี่
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็สบายใจในระดับหนึ่งนะ นะครับ ครับ
แต่นี้สิ่งที่ตามมาก็คือเขาบอกว่า
แล้วการเลือกตั้งในฝรั่งเศสเนี่ยมันมันสะท้อนอะไร
มันส่งผลยังไงต่อต่อการเลือกตั้งในเยอรมัน

เขาบอกว่าจะเห็นว่าคนที่พยายามใช้นโยบายขวาจัดนะอย่างคุณทรัมป์นะ

ไม่ได้รับการสนับสนุนมากที่ควรนะ

ที่จะใช้นโยบายแบบนี้มาหาเสียง อื

อาจจะต้องกลับคิดใหม่แล้วก็ในขนาดเดียวกัน
นโยบายในเชิงเศรษฐกิจเป็นอย่างไร
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ
เพราะว่าถ้าสมมุติทุกคนเนี่ยหาเสียงเนี่ยพูดนโยบายสวยหรูหวานหอม
แต่ พอถึงเวลา ทำไม่ได้เนี่ยนะ เขาบอกว่าการเลือกตั้งสำหรับประเทศของยุโรปเนี่ยแต่ ปฏิบัติ จริง ครับ
ถัดไปเนี่ยคนจะรีบคิดหนักมากขึ้น อืม
แล้วอย่างลักษณะของเอ็มมานูเอลเนี่ยนะฮะมาครองเนี่ยนะครับที่เราดูอยู่โอ้โหอายุก็ยังไม่มากนะ ใช่
ถือว่าเป็นคนหนุ่มที่สุดในในในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสเลยคืออายุเพียง สามสิบเก้า นั่นเอง

อ่าครับเรียกว่าเขาเรียกว่ามีความรักที่มั่นคง
อันนี้นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เขาเนี่ยชนะการเลือกตั้ง

เป็นไงหลังจากที่ไปดูโอ้โหผู้คนเดินทาง เอ โอ ที
ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวบ้านเรานะ

ช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวจะรู้จักเมืองไทยตรงที่ว่า ฤดูของผลไม้
อ่าหน้าร้อนเนี่ยนะฮะผล ไม้ หวานอร่อยใช่ ครับ

ต่างประเทศเองเนี่ยถ้าฝั่งยุโรปเองตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าหนาว
มาท่องเที่ยวมาหาอะไรร้อนมาของกินของอะไรของใช้ใช่
ตอนนี้ก็ยอดนักท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยค่อยแบบฟื้นตัวกลับมาแล้วนะ
ดีขึ้นเรื่อย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยโอ้โหที่สบายใจหน่อย
ก็คือว่าราคาน้ำมันเนี่ยทำท่าจะลงนะ
โอ้ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี่จากเท่าไหร่นะพี่นิดประมาณห้า
ประมาณ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ เหรียญนะ
ตอนนี้อยู่ประมาณสักสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด
ใช่เขาบอกว่าไปไปมานะ
ปรากฏว่าคุณท่านบางประเทศเนี่ย ถือโอกาสปั๊มน้ำมันเพิ่ม ใหญ่เลย ครับ โอ้โห
ไม่ค่อยได้ผลนะ ครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเนี่ย

ไม่ลงรอยซะแล้วเพราะว่าหลายคนเนี่ยจะมองว่า
น่าจะจับมือกันที่จะทำให้ลดกำลังการผลิต

ยิ่งปั๊มกันใหญ่เลย ใช่ ตอน นี้ก็ ก็ ราคาก็ยิ่งลดลงมา ราคาน้ำมันก็ลงมา
ถ้าน้ำมันลงเนี่ยแน่นอน พวกเราชาวบงชาวบ้านนะ ครับ
เอาดิเราก็ชอบสิ โอ้เราก็ชอบสิ
เพราะเราจ่ายเงินซื้อน้ำมันอยู่แล้วประเทศไทย
เราก็จ่ายเงินน้อยลงนะซื้อน้อยลง
ยิ่งบ้านเราเนี่ยโอ้โหการท่องเที่ยวเนี่ยสำคัญ
ฉะนั้นเนี่ยสายการบินเนี่ยก็จะสบายตัวขึ้นนะ
เพราะว่าต้นทุนหลักของสายการบินเลยนี่ก็คือ

เมื่อราคาน้ำมันลดนะครับแล้วก็ในส่วนของจำนวนผู้ท่องเที่ยว

อย่างนี้ก็จะทำให้กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสายการบิน
กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสนามบินน่าจะได้รับผลประโยชน์ดี

อีกทั้งบ้านเราเองเนี่ยก็แน่นอนการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญ
โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าถือว่ามีส่วนสำคัญต่อรายได้ของชาติแล้วนะ

ใช่ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเวลาท่องเที่ยวดีเนี่ย ผู้คนชาวบ้าน
ที่อยู่ตามพื้นที่โดยตรงเนี่ยได้ประโยชน์นะ
เพราะได้รับตรงนะนักท่องเที่ยวมาเงินเข้ากับพื้นที่เลย
เขาขายของอะไรได้เนี่ยเศรษฐกิจก็จะพื้นที่ก็จะดีขึ้นด้วยนะ
อันนี้ก็อัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ
ในเรื่องของทั้งเรื่องของการเลือกตั้งของฝรั่งเศส
ทั้งเรื่องของการเศรษฐกิจท่องเที่ยวในประเทศไทย
ซึ่งยังก็มีแนวโน้มที่ยังดูดีอยู่นะครับ
ก็ ครบถ้วนนะครับก็ขอกลับไปที่ห้องส่งครับสวัสดีครับ

คุณผู้ชมครับนั่นคือปัจจัยหลักๆที่จะส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนนะครับ
ปัจจัยทั้งต่างประเทศการเมืองของฝรั่งเศสและอีกหลายประเทศในยุโรป
รวมทั้งปัจจัยในบ้านเราการท่องเที่ยวถือว่ายังคงน่าสนใจอยู่นะครับ
อยากจะอ่านข้อมูลเรื่องการท่องเที่ยวเพิ่มเติม
จากติดตามบทวิเคราะห์ของหลักทรัพย์บัวหลวงแล้ว
อ่านได้ครับแม่ลูกจันทร์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้หน้าสองนะครับ
พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวของเมืองไทยของกรุงเทพมหานคร